มีชาวบ้านคนนึงค่ะเขาออกไปล่าสัตว์ในช่วงกลางดึกนะคะ
แล้วก็เห็นเพื่อนเป็นอีเห็นวิ่งตามไปแล้วก็ยิงจนทำให้เพื่อนล้มลงเสียชีวิตค่ะ
ที่นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการได้รับแจ้งเหตุ
กู้ภัยตำรวจก็มาตรวจสอบแต่ผู้ก่อเหตุก็ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะยิงใส่เพื่อนแต่อย่างใด
ติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานเลยค่ะ
คิดว่าคิดว่าเป็นอะไร แต่อีเห็นคงเห็นโตนความดิ ครับ เออคิดว่าเป็นเห็นเนาะ คิดว่าเป็นอีเห็นก็เลยยิง ไม่ได้ ครับ

เจตนาซะเลยครับผมผมยิง
แล้วผมได้ยินเสียงเอือผมก็บุกเข้าไปหาเลย
จมก็ แล้วเรากับคนตายรู้จักกันมา รู้จัก
รู้จักแล้วไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันไหม

นี่เป็นคำกล่าวอ้างของนายชัยชาญล้ำสรร

นอนเสียชีวิตในเถียงหนาที่บ้านคำน้อย

อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นจนถึงแก่ความตาย
เพียงเพราะนายชายชาญมองเห็นนายบุญยืนเป็นสัตว์ป่า
จึงอยากล่าเพื่อนำกลับไปประทังชีวิต

นายชายชาญยังคงยืนยันตามเดิม
ว่าไม่มีเจตนาจะยิงปืนใส่นายบุญยืน
เพียงแต่ว่าตอนออกล่าสัตว์นั้น
เกิดเห็นดวงตาสิ่งมีชีวิตอยู่ในพุ่มไม้
คล้ายตัวอีเห็นแต่เมื่อยิงไปสามนัด
สิ่งมีชีวิตตัวนั้นได้ล้มฟุบลงไปในพุ่มไม้
จึงวิ่งเข้าไปดูแต่เมื่อเข้าไปดูใกล้
กลับพบว่าสายตาที่มองเห็นของตัวอีเห็นนั้น
เป็นเพียงสิ่งที่ตนตาฝาด
หลังเกิดเรื่องจึงขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ก่อนแจ้งเรื่องให้ผู้ใหญ่ทราบเรื่อง
และโทรแจ้งตำรวจเพื่อรอให้ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เพื่อยืนยันในความบริสุทธิ์
ก่อนจะยกปืนยิงเราเรามองเห็นเป็นยังไง ก็เห็นตานี่แหละ
ตาเหมือนเหมือนเหมือนตาคนหรือตาสัตว์
ตาสัตว์ที่ผมตามมานี่แหละ เออคิดว่า

แต่ยี่เห็นเขาเห็นโตนความดิ
สำหรับร่างนายบุญยืนหลังถูกนายชัยชาญยิงใส่
นายบุญยืนได้ล้มหมดสติและเสียชีวิตคาที่
โดยสภาพศพร่างนายบุญยืนนอนคว่ำหน้า
ที่ลำตัวมีรอยถูกยิงสามจุด
คือที่ไหล่ซ้าย ไหล่ขวา และกลางอกเยื้องฝั่งซ้าย
ส่วนทรัพย์สินที่ตัวนายบุญยืนไม่มี
มีเพียงยาบ้าสี่เม็ดยาเส้นและไฟแช็ก
คดีนี้ดูเหมือนจะจบลงอย่างง่ายดาย

เพราะตัวนายชัยชาญก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
และบอกทุกอย่างกับเจ้าหน้าที่
แต่ทว่าข้อมูลนี้ฝั่งครอบครัวนายบุญยืนผู้ตายกลับไม่คิดอย่างนั้น
และมองว่านี่เป็นคำแก้ตัวน้ำขุ่นๆของนายชัยชาญ
โดยคำอ้างแบบนี้คือการผลักภาระเพื่อเอาตัวรอด มันไม่ใช่หรอก ไม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าตำรวจเชื่อตำรวจก็เอาเปรียบเรา มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่เชื่อเลยเนาะ พี่มั่นใจว่าจงใจฆ่าเลยเนาะ จงใจฆ่า ผมเป็นคนไปเอา มาตาสังน้องผมเองเน่ามันยิงผ่าหัวใจเลยเลือดเต็มหน้าอก
มันยิงผ่าหัวใจผมเป็นคนมัตสังมันเองอะ มันยิง มันยิงไกลอะไรมันมึงจะเอาอะไรไปยิงสไนเปอร์ยังไม่ถูกขนาดนี้เลย ไม่ใช่ มันมันมันมันไม่ใช่ใช่ไหมครับพี่ บวกกับพ่อของนายบุญยืนที่มองว่าคดีนี้นายชัยชาญน่าจะมีอะไรในใจ
ที่บอกข้อมูลกับตำรวจไม่หมดและไม่ยอมพูดความจริง
เถียงนาจุดเกิดเหตุนั้นเป็นเถียงนาสลับต้นไม้สูงใหญ่
ตามสไตล์ของป่าเขตเมืองร้อน ซึ่งจุดนี้
ห่างไกลจากถนนและห่างไกลจากบ้านคน
แต่ภูมิศาสตร์ของที่นี่แม้จะมีภูเขาล้อมรอบ

ที่เถียงนาแถบนี้จะมีสัตว์ป่า
หรือมีอีเห็นออกมาหากินตอนกลางคืน
อีกทั้งสิ่งที่นายชายชาญออกมาล่าสัตว์ตอนกลางคืนนั้น
เจ้าตัวก็แค่ออกมาหาหนู หากบไปประทังชีวิตซะมากกว่า เออเราเราเราจงใจกันเพิ่นจงใจยิงมันบ่จำเป็นต้องไปยิงอยู่จังซั่นแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่กะว่าบ่จำเป็นต้องติไปยิงอยู่อยู่ทั้งจุดจังซั่นน่ะนะแม่นบ่ล่ะ เออครับแล้วแล้วแล้วพอแกยิงเสร็จแล้วแกยังเข้าไปเบิ่งผู้ตายแม่นบ่ล่ะได้ยินเสียงฮ้องว่าได้จำเสียงผู้
ก็โทรมาหาผมพอดีผมก็ได้พาตำรวจมาแล้วก็ถ่ายอยู่นี่ป้าเอิญแล้วก็ลูกออกมาก็มอบตัวปกตินะครับแล้วก็บอกไปตามตามผมบอกนี่ คดีนี้ตำรวจสภ.มัญจาคีรีแม้จะแจ้งสามข้อหา
กับนายชายชาญฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

ก็พบข้อมูลบางอย่างที่พอจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
ที่สายข่าวแจ้งว่าทั้งคู่อาจขัดแย้งกันเรื่องยาบ้า
จนทำให้ทะเลาะกันและยิงปืนใส่กัน
ซึ่งประเด็นนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน